แล้วเขาเอาสิ่งของไปแก้บนกันบ้างดีกว่า
นี่หญิงสาวชาวจังหวัดปราจีนบุรี
นำไก่ต้มน้ำปลาไปแก้บนนะครับ
พร้อมกับไข่ไก่จำนวนมากมาย
เดี๋ยวให้ไปดูว่าบนโต๊ะมีเยอะขนาดไหน
ไก่ต้มน้ำปลาและไข่ไก่เยอะไหมคุณ?

นางสาวบุญญานุษย์สู้ไพรินอายุสามสิบเจ็ดปี

นำไก่ต้มน้ำปลาจำนวน๑๙๙ตัว
พร้อมด้วยไข่ไก่จำนวนเก้าสิบเก้าฟอง
ถวายแก้บนพระเงินพระทอง
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าอาจารย์แป๊ะเป็นเจ้าอาวาสวัด

ก็บอกว่าตัวเองมีที่ดินอยู่หนึ่งแปลง
บอกขายมานานอย่างนี้เลยนะ

ไม่มีใครแม้กระทั่งมาติดต่อซื้อสักที
ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่วัดสว่างอารมณ์

คิดว่าเผื่อจะโชคดีแบบคนอื่นเขาบ้าง
เมื่อมาถึงก็จุดทูปตั้งใจอธิษฐานขอพร
กับพระพุทธรูปพระเงินพระทอง
ขอให้ขายที่ได้และมีกำไรเหลือ
จนกระทั่งเดือนตุลาคมนี้ที่ผ่านมานี้เอง
มีคนมาติดต่อซื้อที่ดิน
แปลงดังกล่าวหลังจากที่เงียบไปนานนะครับ
แล้วก็ขายได้เงินจำนวนมาก
เตรียมของและนำไก่ต้มน้ำปลามาแก้บน
ตามที่ได้บนบานสารกล่าวเอาไว้

บอกว่าสำหรับสิ่งของที่คนนำมาแก้บนนั้น

จากการมากราบไหว้พระเงินพระทองซึ่งเป็นความเชื่อของเขานะครับ
สำหรับสิ่งของที่นำมาแก้บนก็จะนำสิ่งของเหล่านี้แหละ
แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ถือเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ
คุณสุพัสราจะเอาอะไรไปแก้ดีนะ

ยังคิดไม่ออกเลยเพราะไม่มีทรัพย์สินอะไรที่จะขายเลยอะ
เหรอฮะเรื่องสามงสามี